ไปต่อกันที่การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาครั้งที่ สามสิบเจ็ด หรือว่านครศรีธรรมราชเกมนะคะ
เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะมีนักสอยคิวสาววัย สิบหก ปี ที่เกือบจะโค่นทีมชายในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ
ไปทำความรู้จักกับเธอมากขึ้นนะคะกับรายงานของคุณชัชวาลกมลไมตรีจิตค่ะ
เมื่อดูจากรูปร่างอันบอบบาง คงไม่มีใครเชื่อว่า ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย จะหาญกล้าท้าดวลนักสอยคิวหนุ่ม ในการแข่งขันสนุกเกอร์ประเภททีม
แต่เธอซึ่งเป็นตัวแทนเขตหนึ่งก็พิสูจน์ด้วยผลงานบนโต๊ะสักหลาดปราบทีมชายล้วนลงได้อย่างงดงาม
โดยในรอบ แปด ทีม ชนะเขต เจ็ด สมุทรสาคร สี่ต่อ หนึ่ง เฟรม
รอบรองชนะเลิศชนะเขตสิบกรุงเทพ สี่ต่อสอง เฟรม
แต่น่าเสียดายที่รอบชิงชนะเลิศแพ้เขตสองจันทบุรี สองต่อสี่ เฟรม
แต่น้องมิ้งบอกว่าการคว้าเหรียญเงินซึ่งเป็นเหรียญแรกในกีฬานักเรียนนักศึกษาถือเป็นความสำเร็จเกินคาดแล้ว
ส่วนคู่แข่งเองยังยอมรับในฝีมือของเธอ
ก่อนมาแข่งนครศรีธรรมราชเกม เธอคว้าตำแหน่งรองแชมป์เยาวชนโลกประเภทบุคคลหญิงที่โรมาเนีย
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว และฉายามิ้งสิทธิ์บิ๊ก
ซึ่งได้มาจากการเป็นลูกศิษย์ของบิ๊กสระบุรี

สินมหิทธิ นักสอยคิวชั้นนำของไทยตั้งแต่เริ่มหัดเล่นเมื่ออายุ สิบ ขวบ
ก็ไม่แปลกใจที่เธอจะมีลูกล่อลูกชนมากพอที่จะสู้กับผู้ชายได้โดยไม่เป็นรอง
คือแม่หนูทำงานกับครอบครัวพี่บิ๊กประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
แล้วตอนแรกคือหนูก็อยู่ที่ใต้ค่ะพ่อเป็นคนใต้แล้วทีนี้พ่อก็เรียกกลับไปตอนป.
แล้วเริ่มซ้อมประมาณป สี่
มิ้งสิทธิ์บิ๊กบอกว่านอกจากตองสิทธิ์ชอยและบิ๊กสระบุรีแล้ว
รอนนี่ โอซัลลิแวน ยอดนักสอยคิวชาวอังกฤษ คือไอดอลที่เธอยึดเป็นแบบอย่างในการเล่น
ก็อยากซึมซับเทคนิคชั้นสูงมาใช้พัฒนาฝีมือตัวเอง
เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยสร้างชื่อในวงการสอยคิวโลก
เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับใช้ชาติด้วย
อยากเจอรอนนี่ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ ดูการคิดการเล่นของเขา
เราจะได้จำมาแล้วก็มาสอบ
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน